นี้คุณบุ๋มปนัดดาทำอะไรก็ตกเป็นข่าวเลยเหมือนกันนะ
หลังจากที่มีวิวาทะกับคุณเอ๋ปารีนา
แต่ตอนนี้คุณเอ๋ปรินาเขาเริ่มเปลี่ยนคู่แล้วนะคุณนะ
ไปจับคู่ชกใหม่ไม่ว่าจะเป็นกับคุณมาริยา
เพราะคุณมาริยาเขาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของเซฟวันเฉลิม
เคลื่อนไหวทางการเมืองที่หายตัวไปที่กัมพูชานะครับ
แล้วคุณเอ๋เขาเลยไปตอบนู่นตอบนี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกคู่หนึ่ง
ก็คือคุณวันเฉลิมวันเฉลิมอยู่บำรุง
อันนั้นก็อีกคู่หนึ่งแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คุณเปิ้ลไอรินนะฮะ
ตอนนี้คุณเอ๋ปรินาไปจับคู่ใหม่หลายคู่เหมือนกันนะฮะ
แต่ทีนี้เรามาดูภารกิจและก็หน้าที่ของคุณบุ๋มปนัดดากันบ้างนะครับ

คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีเป็นประธานองค์กรทำดี
ได้พาสองพี่น้องอายุสิบสี่ปีและสิบหกปี
ที่กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมต้นของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
เข้าแจ้งความที่สพสำโรงเหนือนะครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายแดงอายุสี่สิบสองปีซึ่งเป็นพ่อแท้
หลังจากที่เด็กทั้งสองถูกพ่อแท้ล่วงละเมิดทางเพศ
ในบ้านพักนานกว่าสองปีนะคุณเหมือนตกนรกอยู่สองปีนะฮะ
โดยคุณบุ๋มปนัดดาบอกว่าเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
มีพลเมืองดีมาแจ้งขอความช่วยเหลือ
ทางองค์กรทำความดีให้ช่วยเหลือเด็กทั้งสองคน
จึงลงพื้นที่ไปตรวจสอบจนทราบว่าทั้งคู่กำลังตกอยู่ในอันตราย
เพราะว่าพ่อแท้ที่มีอาชีพเป็นนักการพานโรงของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
แล้วก็เป็นพ่อแท้นี่แหละฮะ
ล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวคนเล็กมาตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปี

และพยายามล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวคนโตด้วยนะครับ
โดยเด็กไม่กล้านำเรื่องนี้ไปบอกกับใคร
เพราะว่าถูกพ่อคมขู่จะทำร้าย
ทั้งคู่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงเหมือนตกนรกทั้งเป็น
ทีนี้คุณบุ๋มปนัดดาก็ต้องประสานเจ้าหน้าที่จากพัฒนาสังคม
เข้าช่วยเหลือนำเด็กทั้งสองคนออกมาอยู่ในที่ปลอดภัย
แล้วก็คุณบุ๋มก็รีบพาเด็กทั้งสองเข้าแจ้งความเลยนะฮะ

นะครับเพราะว่าคุณบุ๋มฟังเรื่องเล่าจากปากของเด็ก
บอกโอ้โหทำไมเด็กต้องทุกข์ทรมานแบบนี้
คุณบุ๋มบอกว่าจากที่สอบถามเด็กทั้งสองคน
เด็กสองคนเล่าให้ฟังบอกว่าแม่กับพ่อ
เลิกกันมาตั้งแต่สมัยที่พวกเธอยังเด็ก
พวกเธอก็ต้องอยู่กับพ่อมาตลอดนะครับ
ต่อมาพ่อก็มีภรรยาใหม่แล้วก็มีลูกสาวด้วยกันอีกสองคน
จากนั้นภรรยาใหม่ของพ่อก็แยกตัวไปทำงานที่อื่น
ทำให้ลูกทั้งหมดต้องอาศัยอยู่กับพ่อ
และในช่วงกลางคืนพ่อจะลุกขึ้นมา
ข่มขืนเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
และพยายามล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวคนโต
และลูกสาวอีกคนที่อายุหนึ่งขวบด้วย
โอ้โหพ่อทำกับลูกทั้งสี่คนได้แบบนี้นะฮะ
เรื่องต้นนะครับทางคุณบุ๋มบอกได้แจ้งความ

พร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่เพื่อช่วยหาที่พักให้เด็กก่อน
เพราะไม่สามารถกลับไปบ้านได้อีกแล้วล่ะครับ

ด้านของตำรวจสพสำรงเหนือ
ก็ได้สอบสวนผู้เสียหายพร้อมส่งเด็กไปตรวจร่างกาย
เพื่อรวบรวมหลักฐานขอหมายจับพ่อแท้

ช่วงนี้ก็ต้องจับตาการทำหน้าที่ของคุณบุ๋ม

คณะอนุกรรมาธิการรวมถึงในส่วนของประธานองค์กรทำความดีด้วยนะครับ